ช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่เก๋ๆบรรยากาศดีๆนะคะ

การตกแต่งร้านที่ไม่เหมือนใครดัดแปลงมาจากบ้านไม้โบราณ
แถมยังมีโต๊ะให้นั่งอยู่บนต้นไม้ด้วยนะคะ
จะเป็นยังไงติดตามชมจากรายงานค่ะ
จากบ้านไม้โบราณที่ถูกดัดแปลงให้เป็นคาเฟ่เล็กแสนอบอุ่น
ท่ามกลางบรรยากาศที่วุ่นวายใจกลางเมือง

ใครที่ชอบนั่งสบายรับลมชิวในสวนสวย

แต่ถ้าเดินลึกเข้าไปจะเจอห้องเรือนกระจกหรือก๊าซเฮาส์
ไว้ให้นั่งมองต้นไม้เขียวๆ เหมาะสำหรับนั่งประชุมงานค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการความสงบความเป็นส่วนตัวค่ะ

เพราะว่าที่ร้านนะคะได้สร้างห้องกระจกเล็ก ๆ แบบนี้อยู่บนต้นไม้
ให้ลูกค้าค่ะได้ขึ้นมานั่งชิลกันแบบเก๋ๆนั่นเองค่ะ
เปิดประตูเข้ามาในร้านเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งที่ซ่อนอยู่
เจ้าของร้านตั้งใจตกแต่งให้มีกลิ่นอายของอังกฤษในยุคเก่า

เน้นโทนสีขาวดำ ดูโปร่ง โล่ง สบายตา
สังเกตดีโต๊ะร้านนี้ไม่เหมือนกันเลยสักตัวค่ะ
แต่ก็สามารถจัดวางให้เข้ากันได้อย่างลงตัว
ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศ รสชาติอาหารก็เป๊ะเวอร์ ไปพิสูจน์กัน
เริ่มกันที่สปาเกตตี้คาโบนาร่าร้อนๆแต่งหน้าด้วยไข่ซูวีทอด
แซลมอนรมควันวาซาบิเนื้อแซลมอนชิ้นใหญ่
ม้วนกับผักสลัดคำโต จิ้มกับวาซาบิรสจัด
อร่อยทุกคำสมคำร่ำลือ
วิคโตเรียมอคค่าแก้วนี้กาแฟผสมช็อกโกแลต
ใส่ไอศครีมวานิลาโรยผงโกโก้ก็ชื่นใจ
ตบท้ายด้วยของหวานหวานขอนำเสนอช็อกโกแลตโทส
ขนมปังอุ่นหอมกลิ่นเนยแต่งด้วยสตอเบอรี่
บลูเบอร์รี่ เม็ดอัลมอนด์และซอสช็อกโกแลต
พรุ่งนี้ใครพร้อมก็ไปแฮงเอาท์กันได้เลย
ที่ร้าน Peace Cafe and Hangout
ถนนเสนานิคม หนึ่ง ระหว่างซอย สิบเจ็ด กับซอย สิบเก้า
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่ม หยุดทุกวันพุธค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน